คุณผู้ชมครับเราเคยกลัวสายไฟที่มันระโยงระยาง
ห้อยระยะ ลงมา

ห้อยลงมาแทบจะเกี่ยวคอเราได้เราก็กลัวเมื่อไหร่เราจะโดนไฟดูดไฟช็อต
อันนี้กลัวหรือรอเมื่อไหร่เราจะโดน
กลัวสิครับแต่ว่านี่ผู้หญิงคนหนึ่งไปเดินอยู่หน้าตลาดสดศรีคิ้ว
สายไฟมันก็ไม่ได้ระโยงระยางหรอก

ค่ะ คุณผู้ชมนี่ คือจังหวะขาดแล้วดูจังหวะนี้นะ เนี่ย แล้วมันก็ตกลง มา ครับเนี่ย
มันขาดแล้วตกลงมาโดนเธอพอดี

คุณคิดดูเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา

พี่วินพยายามรีบไปลากตัวผู้หญิงคนนี้ออกมา

เผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวประมาณหนึ่งนาที
เป็นภาพจากวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา

แล้วสายไฟฟ้ามันตกใส่นางมาลินีวีระสุชาติ

ทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
มีคนตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีคนรีบเข้าไปช่วยตัวเธอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา

แต่ว่าที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คที่เขาโพสต์บอกว่า

ให้ช่วยเร่งเยียวยาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ

ค่ารักษาพยาบาลภรรยาไปเกือบหนึ่งล้านบาท
ขามันไหม้ไปหมดเลยนะ

คือต้องใช้วิธีการกายภาพบำบัด

ไม่ได้กลับมาเดินได้ตามปกตินะ

ทางครอบครัวยังไม่ได้รับการเยียวยาแต่อย่างใดเลยนะครับ

ผู้หญิงคนนี้คือนางมารินีทีมข่าวเราก็ไปคุยด้วย
บอกแบบนี้บอกว่าตอนที่รักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย

แต่เธอก็บอกไปว่ามันยังสรุปไม่ได้
เพราะว่าเธอยังต้องนอนโรงพยาบาลต่อ
ไหนจะหลังจากนี้จะต้องกายภาพบำบัดอีก
แต่ทีนี้พอตัวเธอออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว

ก็ส่งไปให้ตัวแทนการไฟฟ้า
แล้วก็มีนายสุริยาวีระสุชาติอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ซึ่งก็เป็นทางการไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ มาขออภัยนายสุริยาเนี่ยเป็นผู้เป็นสามีผู้บาดเจ็บนะครับ

และตัวแทนการไฟฟ้าก็มาเยี่ยมจริง
แต่หลังจากที่ภรรยาออกจากโรงพยาบาลแล้ว
พวกเขาก็ทำบินทำค่าใช้จ่ายสรุปไปให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ปรากฏว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาตอบแทนใดเลยนะครับ
ก็ล่าสุดเขาก็ออกมาโพสต์อีกนะครับ
บอกว่าอยากจะให้ทางการไฟฟ้าเข้ามาเยียวยาให้โดยด่วนที่สุด
ทำไมถึงทำนิ่งเฉยแบบนี้
อาการของนางสาวมารินีภรรยาของเขาเนี่ย

กลับมาพักฟื้นที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
แต่ผ่านมา สอง เดือนหมดค่ารักษาพยาบาล เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท

มนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
พอนัทธวัฒน์อัคระรุ่งเรืองกุล
เปิดเผยนะครับว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมรับผิดชอบเยียวยาค่าเสียหายทุกอย่าง
เบื้องต้นทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ได้เตรียมมอบเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลแล้ว หนึ่ง ล้านบาท
ส่วนค่าเสียหายในส่วนอื่นทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เร่งเจรจากับทางผู้เสียหายต่อไป
และจะเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียด
เพื่อวางมาตรการแก้ไขรัดกลุ่มในทุกจุด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแบบนี้อีก
แล้วก็จะวนเวียนไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บต่อไปนะฮะ
ก็แสดงความรับผิดชอบออกมาแล้วนะครับ